อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของกุ้งเต้นที่เราได้เกิดกันไปค่ะ
แม่ของหญิงสาววัยยี่สิบห้าปีเขาไปร้องเรียนกับทางสื่อมวลชน
เพราะเธอบอกว่าลูกเนี่ยทานกุ้งเต้นเข้าไปแล้วตอนแรกคือปากบวม
พอปากบวมก็เลยไปเข้าโรงพยาบาลแถวรังสิตค่ะ
หมอก็วินิจฉัยบอกว่าอาการไม่ได้รุนแรงอะไร
แต่ทำไมฉีดยาไปให้สามเข็มเท่านั้นแหละ
อาการสุดหนักถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ
คุณแม่เขาบอกว่าติดใจสงสัยว่า
ทำไมถึงขั้นเสียชีวิตได้ก็อยากทราบสาเหตุที่แท้จริง
โดยนางบุญยืนจันเจิมอายุห้าสิบปี

จังหวัดปฐุมธานีก็ร้องเรียนต่อสื่อมวลชนค่ะบอกว่าติดใจ
สงสัยสาเหตุการตายของลูกสาววัย ยี่สิบห้า ปีของเธอ หลังจาก สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาลูกสาวซื้อกุ้งเต้นมาทาน แล้วก็แพ้อาเจียน น้องสาวลูกพี่ลูกน้องก็ให้ยาแก้แพ้ทานแล้ว
อาการก็ดีขึ้นเนี่ยนะคะก็เข้านอนตามปกติ
พอเช้าวันถัดมา สิบแปด สิงหาคม
ยังพบว่ามีอาการปากบวมอยู่
ให้ลูกสาวไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนย่านรังสิตค่ะ

แต่ว่าทางโรงพยาบาลตรวจสอบแล้วไม่พบสิทธิ์การรักษา
ก็เลยตกลงว่าโอเคไม่เป็นไร
ค่ารักษาพยาบาลเองไปก่อนค่ะ
ค่ะ ตรงนี้แหละเป็นประเด็นที่คุณแม่เขามีการตั้งข้อสังเกต
เพราะว่าเขาบอกว่าตอนที่ไปถึงโรงพยาบาล
คุณหมอที่โรงพยาบาลเอกชนดังกล่าว
คือมีการวัดความดงความดันเสร็จปุ๊บให้น้องเข้าไปในห้อง
บอกว่าเดี๋ยวจะฉีดยาให้ระหว่างที่รอฉีดยา
มันต้องพักดูอาการสักพักใหญ่ว่ามันมีผลข้างเคียงหรือเปล่า
ก็เลยบอกแม่บอกว่าแม่เดี๋ยวไปติดต่อเรื่องห้องพักนะ
แม่ก็เดินไปติดต่อเรื่องห้องพักเสร็จปุ๊บพักใหญ่เลยนะ
กลับมาคุณผู้ชมลูกเข้าไปดูยังไม่ได้มีการฉีดยาให้เลย

สักพักหนึ่งคุณหมอเดินมาบอกว่าไปตรวจสอบสิทธิประกันสังคมแล้วนะ
ประกันสังคมของลูกสาวไม่ได้อยู่ที่นี่
คุณแม่จะต้องสำรองจ่ายเงินไปก่อนโอเคไหมแม่บอกโอเค
ทีนี้แม่เขาเลยตั้งข้อสังเกตว่ามันช้าไปไหมกับการรักษาลูกสาวเขาเนี่ย

เพราะว่าไม่ได้มีประกันสังคมที่นี่ก็เลยยังไม่รักษาใช่ไหมคะ
แต่ว่าที่คุณแม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาก็คือ
พอโอเคตกลงเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยนะคะทางแพทย์พยาบาลเนี่ยเขาก็มีการฉีดยาให้สองเข็ม
แล้วขณะนอนรอในห้องตรวจรักษาก็มีการนำเครื่องช่วยหายใจมายังห้องตรวจด้วย
พอคุณแม่เดินไปดูปรากฏว่าเห็นลูกสาวมีอาการชักดิ้นทุรนทุรายไม่ได้สติ
ก่อนที่จะนำลูกสาวไปห้องไอซียูนะคะ
กระทั่งเช้าวันที่ สิบเก้า สิงหาคมทางแพทย์แจ้งบอกว่าลูกสาวมีภาวะหัวใจโต
หัวใจล้มเหลวน้ำท่วมปอดฉีดยาไปสามเข็ม
เข็มที่สามนี้เป็นยากระตุ้นหัวใจเพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยมีความดันต่ำ
ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ทางครอบครัวก็เลยติดใจสงสัยสาเหตุการตาย
แล้วก็ไปร้องเรียนกับหน่วยงานเอกชนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดปทุมธานี

ก็เลยส่งไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
แพทย์ระบุสาเหตุการตายว่าเกิดจากระบบไหลเวียนโลหิตและระบบหายใจล้มเหลว
ก็เลยนำหลักฐานนี้ไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ค่ะ
ลูกสาวเนี่ยคุณแม่บอกว่าเป็นเสาหลักเลยนะคะ
ทำงานหารายได้เลี้ยงครอบครัว
และก็มีลูกสาววัยห้าขวบที่ยังต้องเลี้ยงดูอีกคน
ก็ได้รับผลกระทบด้านค่าใช้จ่ายภายในบ้านค่ะ
และลูกสาวห้าขวบเนี่ยก็ถามหาแม่ทุกวันนะคะ
ทางคุณแม่ก็เลยต้องการให้หน่วยงานที่รับผิดชอบมาช่วยเหลือ
แล้วก็แน่นอนว่าอยากให้พิสูจน์หน่อยว่า
อะไรเป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงกันแน่นะคะ

แต่ว่าเรื่องของการกินอาหารปรุงสุกดิบเนี่ย
เราก็เตือนกันมาตลอดนะคะ
เพราะว่าเรื่องของอาการแพ้มันเกิดขึ้นได้ตลอด
และที่สำคัญคือมันไม่ถูกสุขลักษณะด้วย
มันอาจจะเกิดเชื้ออย่างอื่นอีกได้ด้วยนะคะ